กันหน่อยในช่วงบรรยากาศสงกรานแบบนี้นะคะรำวงงานวงงานวัดต้องมีต้องมา
คุณผู้ชมค่ะอย่างพี่ยุ้ยญาติเยอะนี้นะคะ
มาเปิดการแสดงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดพิศนุโลกกันหน่อยค่ะ
พี่ยุ้ยเนี่ยก็คิดถึงเวทีเหมือนกันไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูความคึกคักของบรรยากาศกันหน่อยค่ะไปจัดมา

บอกแล้วโฟเอสคอมโบของจริงสนุกสนานเต็มที่คือนี่แหละค่ะบรรยากาศ
คุณผู้ชมเห็นคือพี่ยุญาติเยอะพร้อมวงดนตรีคณะโฟเอส
คอมโบเปิดทำการแสดงที่วัดเดินมะครุฑนะคะที่วัดโบดพิศนุโลกนี่เอง
เขาเป็นงานเททองหล่อพระค่ะซึ่งทางด้านคุณศรีไพรไทยแท้
นักร้องเพลงแหล่ชื่อดังเนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพเอาวงดนตรีที่มีพี่ยุญาติเยอะเนี่ย
เอามาร้องเพลงให้ชาวบ้านได้รับฟังกันแบบใกล้ชิดเลย
ดิฉันชอบมากนะแฟนก็เต้นกันหน้าเวทีสนุกสนานเลย
มีสาวรำวงแบบโบราณมาด้วยคุณผู้ชมค่ะ
ให้แฟนได้มาร่วมโค้งสาวรำวง
แล้วก็รำฉลองเทศกาลสงกรานกันไปด้วยบรรยากาศสนุกสนานค่ะ
อย่างที่เห็นเลยแต่สนุกสนานแค่ไหนเขาก็มีระยะห่างนะ
มีการตรวจเอทีคงเอทีเคอะไรกันมาแล้วนะคะ
ฟนก็ใส่หน้ากากกันมาแบบเต็มที่เลย
พี่ยุ้ยญาติเยอะบอกกับบันเทิงไทยรัฐค่ะนะคะบอกกับทีมข่าวพิศนุโลกเนี่ยนะคะ
บอกว่าคิดถึงแฟนเพลงมากเลยหยุดไปตั้งนานเพราะสถานการณ์โควิด
ส่วนผลงานใหม่เนี่ยอดใจรอกันได้เลยนะคะ
เพราะว่ากลางปีนี้เนี่ยนะคะจะมีโปรเจกต์นำเพลงของแม่พึ่งมาร้องใหม่ค่ะ

ก็รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าเราก็รออยากจะมางานอะไร
เพราะว่ามันเป็นอาชีพนะคะแล้วหยุดมานานมันก็คิดถึงแฟนคลับแฟนเพลงอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็คิดถึงพี่ยุ้ยจริง

สเต็ปให้เชอรี่เต้นก่อนคุณผู้ชมตกใจเลยนะเนี่ย